ข่าวนี้นะโอ้โหถ้าเราเป็นคนขับรถตาม

เพราะอยู่ส่วนของรถบรรทุกพ่วง
หลุดออกมากลางถนนเลยไปดูคลิปกันก่อนฮะ

โอ้โหมอเตอร์ไซค์เบอร์ห้านี่

โชคดีที่ไม่ขี่มาเร็วและไม่ขี่แบบติดจี้

คือเปลี่ยนเลนปุ๊บก็ไปเลยค่ะ
พ่วงหลุดแล้วนะฮะนี่ครับพ่วงหลุดแล้วนะครับ
รถจักรยานยนต์ตามหลังมาเฉียดไปนิดเดียว
นี่วินาทีชีวิตจริงนะครับ
นี่ฮะวินาทีนี้ เพราะมันมันกินเลนเข้ามาฝั่งนี้ด้วย
แล้วคุณดูไอ้ท่อนเหล็กที่มันโผล่ออกมาเมื่อกี้
ใช่ที่เอาไว้เชื่อมกันระหว่างตัวรถตัวหลักอะค่ะ
เกือบจะฟาดหัวแล้วนะครับเป็นภาพที่บันทึกได้ในหน้ากล้อง

นี่แหละครับไม่ต้องอธิบายอะไรมาก
รู้เลยลักษณะของการเกิดเหตุเป็นอย่างไร
พอเปลี่ยนเลนเนี่ยเหวี่ยงนิดเดียวพ่วงหลุดออกมาแบบนี้เลยนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนที่จะมุ่งหน้าเข้าจังหวัดปฐุมธานี
เป็นอุบัติเหตุที่เกือบจะฆ่าชีวิตเพื่อนร่วมทางไปแล้วนะครับ
หลังคลิปนี้เผยแพร่ออกมาทำให้มีชาวเน็ตออกมาแสงความคิดเห็นมากมาย
ส่วนใหญ่ถามหาความรับผิดชอบบนท้องถนน
บรรดาสิงห์รถบรรทุกที่มีพฤติกรรมประมาทแบบนี้
ขณะที่บางคนเตือนสติบรรดาคนใช้รถใช้ถนน
โดยเฉพาะอย่างยิ่งการขับตามรถบรรทุก
ควรเพิ่มความระมัดระวังเพราะอาจเกิดอุบัติเหตุที่ไม่คาดฝันได้
คุณเป็นไหมเวลาเจอรถบรรทุกรถพ่วงเราอยู่ห่างไกลดีที่สุด
คุณแม่คุณแม่เคยสอนไว้ว่าถ้า เจอรถใหญ่แบบเนี้ย อ่าฮะ
อย่าอยู่ข้างหน้าอย่าอยู่ข้างหลังอย่าอยู่ข้าง
ขับให้ห่างที่สุดเพราะว่า
คือบางทีเขาไม่เห็นด้วยความที่รถเขาใหญ่แล้วพอเขายาวอย่างนี้ค่ะ
บางทีเขาไม่เห็นเราเราอาจจะอยู่ตรงจุดบอด
มันก็อาจจะแบบเขาอาจจะเฉียวชนเรา
โดยที่เขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันโดนเราอะไรอย่างนี้

ไม่ต้องอยู่หน้าไม่ต้องอยู่หลังไม่ต้องอยู่ใกล้เขาตรงไหนทั้งนั้น
หลายคนคิดแบบนี้เจอรถใหญ่อย่าไปเข้าใกล้เขาเลย
ใช่ค่ะกลัวอันตรายจริง
มาเกิดเหตุพ่วงหลุดแบบนี้นะครับ
ก็ต้องตรวจสอบให้ดีนะฮะสำหรับผู้ประกอบการรถนะครับ